มาดูเรื่องราวของการทำว่าวกันบ้างหน้าหนาวก็เล่นว่าวกันถูกไหม
ซึ่งคุณลุงที่จังหวัดสตูนเนี่ยก็ทำว่าวโบราณขายสร้างรายได้ดีเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะคุณผู้ชมไปพบกับปราชชุมชนทำว่าวควายครูศิลป์เรินเรานะคะ
นี่ไง นั่นก็คือลุงเสริญยิ้มหินยิ้มหินค่ะขออภัยนะคะ
อายุเจ็ดสิบหกปีค่ะ นี่กำลังเหลาเลยกำลังเหลาเลย
เหลาว่าไง ไม่ใช่เหลาเรื่อง เหลาไม้ไผ่ค่ะน้องใบตองค่ะ
เนี่ยคุณลุงบอกว่าสิ่งที่คุณลุงทำอยู่เรียกว่าว่าวควายนะ
ว่าวควายเป็นว่าวโบราณที่พบเห็นยากมากมากในสมัยนี้แล้วคุณลุงยังเล่าให้ทีมข่าวฟังด้วยนะว่า
ว่าวควายเนี่ยจะมีลักษณะโดดเด่นไม่เหมือนใคร นี่เห็นไหม นี่ไง ไอ้ตรงส่วนล่าง
เหมือนควายเขาควายอะ แบบนั้นเลยครับ ข้างบนคล้ายคล้ายว่าวจุลา
ข้างล่างคล้ายเขาควายจริง นั่นน่ะสิคะ เป็นส่วนผสมที่ลงตัว
แบบนี้เลยจึงทำให้ว่าวควายมีความโดดเด่นแตกต่างจากที่อื่นนะคะ
และแน่นอนค่ะมันยังคงมีเสียงด้วยที่เสียงดังดูดูเนี่ย
มาจากการติดแอกว่าวเขาเรียกแอกว่าวแอกว่าว
พื้นที่เราจะเรียกว่าสนูหรือธนูนะคุณลุงได้เล่าเสริมอีกนะว่าจริงคุณลุงเป็นคนที่ชอบการเล่นว่าวมาก
เล่นมาตั้งแต่เด็กสมัยเด็กตอนอยู่ปสามก็เลยเริ่มฝึกทำว่าวเล่นเอง
เราทำเองเลยนะ แล้วไม่ใช่แค่เล่นเองนะคุณ
ยังไงทำส่งเข้าประกวดด้วย
อ๋อเหรอ ได้รางวัลมามากมายค่ะ
ด้วยความรักความหลงไหลมีแพชชั่นเกี่ยวกับการทำว่าว
คุณลุงก็เลยเปิดสอนการทำว่าวโบราณให้กับเด็กรุ่นหลังได้เรียนรู้นะ
แล้วก็เอาความรู้ที่มีนี่แหละค่ะมาทำว่าวขายเลี้ยงชีพเลี้ยงชีพของตัวเองมาได้ตลอด
เชื่อไหมคะว่าคุณลุงขายว่าวควายได้ราคาตัวละพันบาท
ที่เห็นอยู่เนี่ยแล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าวควายเนอะก็มีว่าวจุลาด้วยมีว่าวชนิดอื่นด้วย
ลุงบอกว่ามันเป็นความชอบเป็นความรักเป็นความหลงไหล
ดังนั้นคุณลุงจึงทำได้ทุกวันอย่างมีความสุขและสิ่งที่ทำให้คุณลุงมีความสุขก็นำรายได้มาให้คุณลุง
ผมจะบอกให้การทำว่าวเองในยุคของผมเนี่ยนะแล้วทำเองเล่นเองแล้วเอาขึ้นไปได้
มันคือความภาคภูมิใจของเด็กในยุคนั้นยุค
นี่ลุงเขาก็ภูมิใจเหมือนกันที่เขาเปลี่ยนจากความชอบความรักมาเป็นอาชีพที่ทำเงินได้

งั้นเก็บไว้ก่อนคุณชนะ
เดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะให้เล่าเรื่องของคุณนะคะ